คุณผู้ชมครับวินาทีต่อไปนี้เป็นวินาทีที่สำคัญนะครับที่จะตัดสินอนาคตครอบครัวของคุณหนึ่งจากจังหวัดสุพรรณบุรีว่าจะสามารถรับทุนไปต่อชีวิตเท่าไรเรามาลุ้นไปพร้อมๆกันครับถ้าตอบถูกหนึ่งข้อรับ ห้าพัน บาท
ตอบถูกสองข้อรับหนึ่งหมื่นบาท
ตอบถูกสามข้อรับหนึ่งแสนบาท
ถ้าโชคดีตอบถูกทั้งหมดสี่ข้อรับทุนไปต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาท

เรามีของขวัญสุดพิเศษให้กับทุกครอบครัวที่มาร่วมรายการของเราจากการตอบถูกในแต่ละข้อ
จะได้สิทธิ์เลือกกุญแจเพื่อไปลุ้นไขตู้โบนัสจำนวนสี่ตู้
เช่นถ้าตอบถูกหนึ่งข้อได้สิทธิ์เลือกกุญแจหนึ่งดอก
ถ้าตอบถูกสี่ข้อก็ได้สิทธิ์เลือกกุญแจไปเลยสี่ดอกครับ
กุญแจแต่ละดอกนะครับสามารถไขแม่กุญแจที่เป็นคู่ของมันได้เท่านั้นนะครับ
เลือกไขให้ถูกภายในเวลาที่เรากำหนดแล้วรับโบนัสหลังตู้กลับบ้านไปเลยครับ
ซึ่งโบนัสภายในตู้นะครับคุณผู้ชมครับจะประกอบไปด้วย
เงิน หนึ่งหมื่น บาท หนึ่ง ตู้ ห้าพัน บาท สอง ตู้ และข้าวสาร หนึ่งร้อย กิโลกรัมอีก หนึ่ง ตู้
วันนี้นะครอบครัวของเรานะครับมีแต่ได้กับได้จะได้มากหรือได้น้อยก็ขึ้นอยู่กับการตอบโจทย์ด้วย
พร้อมไหมครับ พร้อม ค่ะ ถ้าพร้อมแล้วผมจะเลือกเฉลยข้อแรกจากเรื่องวัดวรจันทร์ครับ พร้อมค่ะ
พี่มีทองอยู่บาทหนึ่ง แล้วก็เอาให้หนึ่งไป ไปจำนำแล้วก็เอาตังค์ไปจ่ายค่ารถ
ก็คือว่าเราเป็นพี่น้องกันเราก็ทิ้งกันไม่ได้ทำอะไรเราก็จะช่วยเหลือกัน
และคำถามสำหรับเรื่องนี้ก็คือ

และบรรจุกรุพระเครื่อง
ประกอบพิธีเมื่อปีนักศัตริย์ใด

ถูกถูกถูกถูกถูกถูกถูกถูก ห้าพันบาท

ถูกครับ

พิธีบรรจุพระบรมศาลีริกธาตุนะครับ
และบรรจุกรุพระเครื่องนะครับ
ประกอบพิธีเมื่อปีขานพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบเก้า ครับ
นะครับในตอนนี้ครอบครัวของคุณหนึ่งจากสุพรรณบุรีนะครับ
ได้รับทุนไปต่อชีวิตตอนนี้ ห้าพัน บาท
และกุญแจต่อชีวิตหนึ่งดอก

ผมจะเลือกเฉลยข้อต่อไปจากเรื่อง
ภาษาไทยระดับชั้นปสามครับ
ผมคิดว่าพ่อกับแม่ผมลำบากมากครับผม
ตอนเด็กๆพ่อแม่เลี้ยงมาอย่างดีเลยค่ะ
แต่ตอนนี้น้องไม่มีอะไรกินเลยครับ

เพราะไม่มีเงินซื้อนมให้น้องครับผม
คำถามสำหรับเรื่องนี้ก็คือ
เคียวนวนิยาย พิน ไม้พาย ยอ หอก ค้อน ข้อความข้างต้น
มีคำที่ใช้ลักษณะนามว่าเล่มทั้งหมดกี่คำ

ถูก

จริงแล้วคือเจ็ดคำทั้งหมด

มีทั้งหมดเจ็ดคำนะครับคุณผู้ชมดังนี้นะฮะ

ฉมวก ตลปัด เกวียน หวี เคียว ไม้พาย หอก
ตอนนี้นะครับครอบครัวของคุณหนึ่งนะฮะจากสุพรรณบุรี

กุญแจต่อชีวิตหนึ่งดอก
ผมจะเลือกเฉลยข้อต่อไปจากเรื่องข้าวเหนียวหมูทอดครับ
ตอนนี้ก็เป็นห่วง
ทั้งแฟนแล้วก็ทั้งลูกชายสองคนนะคะ
เราเป็นห่วงการเป็นอยู่การกิน
น้องเอ็มโรงเรียนใกล้เปิดก็ไม่มีชุดนักเรียน

ทำไมแค่เงินซื้อชุดนักเรียนยังไม่มีเล

จำนวนสิบห้ากล่องภายในเวลาสามนาที

เอ๋จะทำได้หรือไม่ได้ครับ

ได้ได้ ถ้าได้ข้อ
พุ่งขึ้นไปเป็นหนึ่งหมื่นบาทและได้กุญแจต่อชีวิตหนึ่งดอกนะครับและเราไปลุ้นข้อสุดท้ายที่เหลือหนึ่งแสนบาท

ได้ ได้ครับ ทำได้ ตอนแรกทำไมมันกดดันไหมพี่ถามจริงๆ ได้

และเวลาสามนาทีที่เราให้เอาไว้นะครับคุณผู้ชมครับ
หมูสิบห้ากล่องเป็นที่เรียบร้อยสามนาที
ครอบครัวนี้นะใช้เวลาไปทั้งสิ้นนะครับ
นาทีสี่สิบแปดวินาทีครับ

ครอบครัวของคุณหนึ่งนะฮะจากสุพรรณบุรีนะครับ

บาทและกุญแจต่อชีวิตเพิ่มอีกหนึ่งดอกเป็นสองดอก

ที่จะสามารถคว้าเงินแสนกลับไปบ้านได้หรือไม่

จากเรื่องที่เหลือนะครับนั่นก็คือเรื่องบ้านของเราครับ
ตอนนั้นผมเหลือเงินอยู่ร้อยกว่าบาท

เอานมถั่วเหลืองใส่ให้เขาเขาดูดเขาก็ทิ้ง
ดูดเขาก็ทิ้งเราก็ร้องดูดก็ทิ้ง
ทั้งคืนเลยสงสารลูก
ไม่รู้จะทำยังไงไม่มีเงินให้ลูก
น้องชายโทรมาว่าไปทำงานด้วยกันไหม

จับแต่ไม้ระนาดนั่งแต่ตีระนาดอย่างเดียว
แต่เพื่อลูกลูกไม่มีนมกินเนี่ยตัดสินใจทำต่อครับ

ของเป้าการ์ตูนโดราเอมอน
เป็นรูปหน้าของตัวการ์ตูนใด
ขอเป็นข้อสามครับ

ไม่เป็นไรไม่เป็นไร

และมันเป็นอย่างที่คุณพ่อพูดเอาไว้ด้วย

คุณผู้ชมครับตอนนี้ครอบครัวของพ่อหนึ่งนะครับ

ได้รับทุนไปต่อชีวิตอยู่ที่หนึ่งหมื่นบาท
และกุญแจต่อชีวิตสองดอก

กุญแจดอกที่หนึ่งใครจะเป็นคนเลือกครับ

จะเลือกกุญแจดอกไหนเป็นดอกแรกครับ

กุญแจแต่ละดอกมีเวลาไขทั้งสิ้นยี่สิบวินาที

ผมขอให้โชคดีและขอให้ได้ดังที่ตั้งใจเอาไว้นะครับ
ขอให้ได้โบนัสกลับไปบ้านเยอะมากที่สุดนะครับ

ไม่ยอม

อะไรเลขตรงครับพี่เลือกกันเอาไว้จะได้บรอนะกลับไปบ้านเท่าไร
หนึ่งหมื่น บาทอยู่ นี่เองนะครับหนึ่งหมื่นบาท
เอาล่ะมาสรุปเงินรางวัลกันก่อนนะครับ
ในตอนนี้นะครับครอบครัวของคุณหนึ่งจากจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ
ได้รับทุนไปต่อชีวิตทั้งสิ้นในวันนี้นะครับ
หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทพร้อมกับข้าวสารอีกหนึ่งร้อยกิโลกรัม
คำว่าเคราะห์ซ้ำกรรมซัด
เป็นคำที่เกิดขึ้นกับหลายครอบครัว
ทางรอดเดียวที่นอกจากสู้ยิบตาแล้วก็คือ
ต้องอดทนให้มากกว่าที่เคยอดทนมา

และผมขอเป็นกำลังใจให้กับครอบครัวพี่หนึ่งนะครับ

ฝากครอบครัวพี่หนึ่งไว้ด้วยอีกหนึ่งครอบครัวนะครับ
ถ้าเผื่อว่าใครพร้อมในเรื่องของกำลังทรัพย
อยากจะช่วยเหลือครอบครัวนี้ช่วยกันนะครับ

แฟนรายการและคนไทยไม่ทิ้งกันแน่นอน

ถ้าคุณมีวิกฤตชีวิตที่หาทางออกไม่ได้
ขอให้เราได้เป็นโอกาสในการช่วยเหลือครอบครัวของคุณ

ที่จะต่อชีวิตของคุณได้ในเกมต่อชีวิต
แต่ก่อนจากกันวันนี้ครับคุณผู้ชมครับ
เราไปฟังความรู้สึกของครอบครัวของคุณหนึ่งนะฮะว่า
เขามีวิธีมองบวกบวกพลังต่อชีวิตได้อย่างไรบ้างนะครับ

ผมชายามิชัยลาไปก่อนสวัสดีครับ
นับสนุนช่วงมองบวกบวกพลังต่อชีวิตโดยเครื่องดื่มกระทิงแดง ผมมีอาชีพเป็นนักดนตรีไทยที่ตีกับลิเกอยู่

พอมาปีห้าสี่น้ำท่วมครั้งใหญ่
บ้านท่วมเสียหายหมดครับ

แล้วก็มาวันหนึ่งไม่คิดไม่ฝันว่า

ความทุกข์ใจที่ผมท้อที่สุดก็คือ
ปัญหาหนี้สินที่มีอยู่ หนึ่งแสนแปดหมื่น
แล้วก็กู้มาทำรถตู้อีกห้าหมื่น

มันเป็นภาระที่ใหญ่หลวงสำหรับครอบครัวของผมครับ

พอตกกลางคืนเด็กต้องต้องกินนมครับ
เอานมถั่วเหลืองใส่ให้เขา

ลูกไม่รู้จะทำยังไงไม่มีเงินให้ลูก
ถ้ามองย้อนกลับไปวันที่ผมเหลือเงินร้อยกว่าบาท
คือผมท้อนะครับ แต่ผมไม่ถอย
ดีใจค่ะที่ได้มาในรายการนี้
อยากเป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะคะ
ที่ตอนนี้เจอปัญหาไม่ว่าจะปัญหาหนักแค่ไหน
ขอให้ทุกคนมองบวกบวกพลังใจให้ไปต่อค่ะ
เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ
อยู่ดีก็ฝนตกเหมือนมีลมอะไรมาไม่รู้ครับ
ผมกับเมียก็ดันเสาไว้กลัวบ้านจะล้ม
เวลาฝนตกหนูกลัวมากเลย

เลื่อยไม้ความยาวสามสิบเซนติเมตร
จำนวนสี่ท่อนให้หมดภายในเวลาสามนาทีครับ

ไขครับโหแม่นมาก

ด้วย ได้โบนัสกลับไปบ้านเท่าไหร่
หนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่น